ครับตัวใหญ่มากเขาบอกว่าโอ้ยเจ็ดแปดปีแล้วทำแบบนี้มาไม่เคยได้เลยเนี่ย
ชาวบ้านที่บ้านบางสาราตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขราครับ
เขาก็รู้ข่าวก็พากันไปมุงดูตื่นเต้น
อยากเห็นปลาบึกยักษ์ซะหน่อยไม่เคยเห็นขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อน
คนที่จับปลาบึกยักษ์ได้เนี่ยนะฮะ
คือคุณอภิษฎจันทการครับ

ตีสองของเมื่อวานเนี่ยหลังจากกรีดยางเสร็จก็มายกยอใหญ่
หรือว่าบามครับที่เอาไว้ดักปลาในครองอุตภัวนะฮะ
ได้ปลาบึกมาสองตัวตัวเล็กเขาปล่อยไปแล้วนะฮะ

เหลือตัวใหญ่ตัวหนึ่งน้ำหนักก็หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัม
ยาวสักประมาณเมตรกว่าอายุเขาบอกว่า
น่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะฮะ
ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สามารถยกยอได้ปลาบึกยักษ์ตัวใหญ่ขนาดนี้
หลังจากที่สร้างยอใหญ่มาดักปลาในคลองนี้เจ็ดแปดปีแล้วดูสิฮะ
โอ้ใหญ่จริงครับใหญ่มาก
ต้องใช้คนเยอะแยะมากมายเอาขึ้นมาเนี่ยครับ
ตอนแรกเขาเอาเชือกร้อยเหงือกปลา
ผูกกับแกลลอนให้มันลอยอยู่ในน้ำก่อน
หลังจากนั้นมีเจ้าของบ่อปลาครับติดต่อมาขอซื้อ
เอาไปทำพ่อพันธุ์ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
โอ้โหใช้คนเจ็ดคนลากมัน
ยกมันใส่กระบะเอาน้ำหล่อเลี้ยงมันไว้แล้วก็เอาไป
แต่เนื่องจากว่ามันอ่อนแรงมากไปหน่อยคุณผู้ชม
เจ้าของบ่อปลาเขาบอกว่าอุ๊ยพอถึงบ่อแล้วมันช็อกน้ำอะ
มันตายเลยทำยังไงดีซื้อไปหมื่นห้า
สุดท้ายตัดสินใจชำแหละเนื้อขายขาดทุน เจ็ดพันสองร้อย

ราคามันก็ตกลงไปเออแต่มันก็ตัวใหญ่จริงครับนะฮะ
แต่เสียดายมันตายไปซะก่อนนะทำพันธุ์ต่อไม่ได้นะฮะ
แต่ว่าก็เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ครับนะ
อยู่ที่ครองอุตภาวที่สงขรานะครับ